มีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ของเว็บไซต์ยูทูป

เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งบุกเข้าไปกราดยิงในบริษัท
จนทำให้มีผู้ที่บาดเจ็บไปสามรายด้วยกัน

โดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าแรงจูงใจนั้น
น่าจะมาจากการที่ช่องยูทูปของมือปืน
เว็บไซต์ยูทูปกีดกัน
จนทำให้มียอดผู้เข้าชมน้อยกว่าที่ควรจะเป็น

เจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือ
ประจำการด้านนอกอาคารสำนักงานใหญ่ของยูทูป
ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสาวรัฐ
ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นว่า
ทุกคนที่ออกมาจากสำนักงานต้องยกมือขึ้นเหนือศีรษะ
ค้นร่างกายให้แน่ใจว่าไม่มีอาวุธใดติดตัว
นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
หลังเกิดเหตุอุกอาจมีคนร้ายบุกเข้าไปในสำนักงาน
ใช้ปืนพกกราดยิงพนักงาน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคน
ผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเล่าถึงนาทีที่เธอเห็นคนร้าย
ซึ่งเป็นผู้หญิงกำลังก่อเหตุ
เยี่ยม
ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่พบผู้ก่อเหตุเสียชีวิต
โดยเชื่อว่าเธอน่าจะยิงตัวตาย
และตำรวจเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุชื่อนาซิมอักดำ
อายุ สามสิบเก้า ปี
และนี่คือผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นคนร้ายบุกเดี่ยว
รายงานระบุว่านาซิมอักดาม
บอกว่าตัวเองเป็นนักดูแลรูปร่าง
เป็นศิลปิน เป็นแรปเปอร์ และเป็นมังสวิรัติ
โดยคลิปนี้เธอกำลังเล่นมิวสิกวีดีโอเพลงเนื้อสัตว์คือฆาตกร
มีเนื้อหาโจมตีการกินเนื้อสัตว์อย่างรุนแรง
แต่นอกจากมิวสิกวีดีโอรวมถึงคลิปวีดีโอการออกกำลังกาย
ที่เธอทำขึ้นแล้ว เธอยังเป็นยูทูปเบอร์
วิจารณ์เว็บไซต์ยูทูปอย่างดุเดือด
โดยเชื่อว่ายูทูปโจมตีช่องของเธอ
วีดีโอที่เธอทำไม่เป็นที่นิยม
อกจากนี้ยังมีการระบุถึงรายได้จากยูทูป
เธอมองว่าน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
สัญญาณความไม่พอใจเว็บไซต์ ยูทูบ จากอักดาม
เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยจนกระทั่งเมื่อวันจันทร์
พ่อของเธอแจ้งตำรวจถึงการหายตัวไป
ของลูกสาวก่อนที่ตำรวจจะพบตัวเธอ
ในรถใกล้กับสำนักงานของยูทูป
ซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้เป็นพ่อแจ้งต่อตำรวจ
ด้วยความกังวลว่าเธออาจจะไปทำอะไรบางอย่าง
ที่สำนักงานยูทูปเพราะเธอเกลียดบริษัทนี้

จะยังเข้าไปชมได้ แต่วิดีโอที่ลงในเว็บไซต์ YouTube
รวมไปถึงบัญชีอินสตราแกรม
และเฟซบุ๊กของเธอถูกถอดออกไปหมดแล้ว
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน